ก็เป็นการร่วมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ
อย่างเสื้อผ้าเขามีประมาณสองร้อยกว่าชุด
แล้วก็ยังคงรับบริจาคเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ซึ่งเสื้อผ้าส่วนใหญ่ที่บริการให้ยืมคืน

แล้วก็รองเท้าคุณบริษัทนันยางนำมาเป็นพันกว่าคู่
แต่เมื่อวานนี้นะคะมีคนไปใช้บริการประมาณร้อยกว่าคู่เท่านั้นเอง
แต่ว่าทั้งร้อยกว่าคู่นำกลับมาคืนอยู่ในสภาพดีด้วยนะคะ
เรื่องเหล่านี้ก็ขอความร่วมมือกันแล้วค่ะ
จากจิตอาสาการให้บริการยืมเสื้อผ้า

มาดูจิตอาสาที่ร่วมกับไทยรัฐทีวี

เมื่อวานนี้นะคะก็ได้นำพัดรวมถึงนำขนม
แจกให้กับผู้ที่มาเฝ้ารอถวายสการะพระบรมศพนะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะคะคุณผู้ชม
ทีมผู้ประกาศรวมถึงพนักงานไทยรัฐทีวี

ได้นำพัดที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ
ให้กับประชาชนที่เดินทางมา
ถวายสการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

และบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงค่ะ

และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
โดยนางสาววรรณฑรสมกิจรุ่งโรจน์ก็บอกว่า
ไทยรัฐทีวีนะคะขอเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี

นำพัดที่สั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษค่ะ

นอกจากพัดจะช่วยคลายร้อนแล้วนะคะ
ก็ยังสามารถเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ด้วย
เมื่อวานคุณชนะกับคุณวรรณฑร ผู้ประกาศกีฬา ครับ
เดินทางไปบอกว่าแจกพัดไปตั้งแต่เช้าตรู่
แจกพัดเสร็จตั้งแต่ยังไม่เจ็ดโมง

เดียวนะฮะแต่ประชาชนเยอะจริงนะครับ
ใช่ค่ะขณะที่ประชาชนจิตอาสาที่ร่วมกันแจกพัด
ก็บอกนะคะว่าการนำพัดมาแจกเป็นเพียงเศษเซี่ยว

พร้อมกับเชิญชวนประชาชนให้ร่วมกันทำความดี
ตามรอยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยค่ะ

ส่วนนิดเดียวในสังคมนะคะ
แล้วก็จริงก็มีคนแจกทุกอย่างมากมายเต็มไปหมดแล้ว
พัดก็เป็นอะไรที่เบาแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้นานค่ะ

เปลี่ยนตัวเองเป็นคนดีตั้งแต่วันนี้นะคะ
ถ้าอยากให้พ่ออยากตอบแทนพ่อ
เริ่มเป็นคนดีตั้งแต่วันนี้ประเทศเราจะดีขึ้นมาก

ด้านประชาชนที่เดินทางมารอถวายสการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ก็บอกว่าตั้งใจมาถวายสการะพระบรมศพ
เพราะว่าที่ผ่านมานะคะได้ดูแต่ในโทรทัศน์เท่านั้น

ที่นำพัดมาแจกจะเก็บไว้เป็นของที่ระลึก
เพื่อระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยนะคะ
เราร้องไห้กับทีวีมามากแล้ว
เราไม่อยากนอนดูทีวีอีกต่อไปแล้ว
วันนี้ก็นึกว่ามาตายเอาดาบหน้าต้องเข้าไปในนั้นให้ได้
จะเก็บไปเป็นที่ละลึกเลยนะคะ
เพราะว่ามีบางพัดบางเนี่ยมีข้อความหมาย

มีให้ข้อคิด ดีมากเลย
ทำให้เราจะได้ระลึกถึงพระองค์ท่านตลอดไป
เมื่อวานนี้นะคะเรานำพัดหมื่นกว่าอันไปแจก

ทีมผู้ประกาศรวมถึงพนักงานไทยรัฐทีวี
นำขนมแจกให้กับประชาชน
ที่มาเข้าแถวรอถวายสักการะพระบรมศพ

บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
แล้วก็บริเวณท้องสนามหลวงด้วยนะคะ